เอ็มจุ๋มโดนคุมตัวฝากขังแล้วก็เปิดปากด้วยว่า
ลงมือฆ่าลูกถึงสามศพนะ อืม
วันศุกร์นี้ ผมรู้ว่าคุณผู้ชมนะครับติดตามข่าวนี้ ค่ะ
แต่วันศุกร์นี้จิตต้องแข็งหน่อยจิตต้องแข็งหน่อย
สำหรับการที่จะติดตามข่าวนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเอ็มเนี่ยบอกว่า
ลูกสิบคนที่ว่าผมฆ่าห้าคนไม่จริง

ผมอะฆ่าสาม อีกสองป่วยตาย เอาแล้วอีกสองอะ
ป่วยตายยังไงเหตุการณ์เป็นยังไง
คุณผู้ชมอย่าลุกไปไหนนะเริ่มฟังที่เสียงนี้ก่อน
พี่สุนันท์ เครียดไหมคะพี่พยักหน้าก็ได้พี่ เครียดเนาะเออ เสียใจกับสิ่งที่เราทำลงไปไหมคะ อยากพูดอะไรถึงลูกเป็นครั้งสุดท้ายไหมคะพี่ เราเป็นห่วงลูกไหมพี่ตอนนี้ค่ะ เอ็มอยากพูดอะไรไหม คุณเอ็มคุณเอ็มจะเอา

ไหมคะ คนนั้นรับสารภาพไหมพี่หรือว่ายังไงฮะ แล้วฆ่าเด็กทารกหรือเปล่า

ลูกเคยกลับมาหาบ้างไหมที่เคยลงมือไป พี่เอ็มรักลูกไหมพี่ พี่เอ็มครับสมัยเด็กๆนี่ทางคุณพ่อคุณแม่ตีพี่เอ็มไหมหรือพี่เอ็มเก็บกดตรงไหนไหม อุ้ย

คือแปลว่าลูกทั้งห้าคนผมไม่ได้ทำ
หรือทั้งห้าศพผมไม่ได้ฆ่าหมดห้าศพผมฆ่าบางศพกันแน่
อย่างหลังก็ค่าสาม

นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่เอ็มพูดเป็นประโยค
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือแบบไม่ค่อยพูดอะไรเลย
นักข่าวล้อมหน้าล้อมหลังถามก็ไม่ตอบ

คุมตัวในส่องศักดิ์หรือเอ็มเนี่ยกับจุ๋ม
ผู้ต้องหาคดีร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ร่วมกันซ่อนเล้นอำพลางศพน้องโมเดล
ลูกสาวอายุสองขวบไปฝากขัง
โดยเอ็มเนี่ยนะครับนำตัวไปฝากขังที่สารอาญา
ส่วนจุ๋มไปฝากขังที่ทันทะสถานหญิงกลางฮะ
เอ็มกับจุ๋มเนี่ยเอาแต่เสื้อปิดหน้า

ไม่ยอมตอบคำถามผู้สื่อข่าวเรื่องการทำร้ายลูก

แต่บอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าลูกทั้งห้าคน

แล้วก็อยากจะขอโทษลูก
ส่วนจุ๋มก็เอาแต่ร้องไห้ตอบอย่างเดียวว่าเครียด
เป็นการพยักหน้าด้วยนักข่าวถามว่าเครียดไหม
พี่จุ๋มเครียดไหมเครียดพยักหน้า
จากนั้นก็คุมตัวไปฝากขังนะครับ
ตำรวจคุมตัวเอ็มเนี่ยไปตรวจสอบสภาพจิตที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
แล้วก็ทำให้จุ๋มเนี่ยต้องอยู่ห้องคุมขังคนเดียวใช่ไหม
พบว่าเธอเครียดนั่งกอดเข่าร้องไห้

เอ็มสารภาพกับตำรวจที่เค้นสอบอย่างหนัก
ว่าลงมือทำร้ายลูกจนตายสามคน
คุณผู้ชมใครบ้างที่เขาฆ่า

แล้วเอาร่างไปทิ้งที่สวนจตุจักร
น้องทีอายุสิบสองวัน
หลักวันไม่ใช่หลักเดือน
วันนำร่างไปทิ้งที่สวนจตุจักร
น้องโมเดลอายุสองขวบ
นำร่างไปโบกปูนที่จังหวัดกำแพงเพชร

ธนานี่นะเสียชีวิตตอนอายุสองเดือนน้ำแข็ง

แล้วส่วนน้องนัทน้องนัทเสียชีวิตตอนอายุสองเดือนเหมือนกัน
ถูกด่าเนี่ยเนี่ยซัดทอดแล้ว ถูกด่าเนี่ยแม่เนี่ยเอาผ้าอุดปากลูกชักชักชัก ครับ
เมื่อวานออกมานะครับที่นักอาชญาวิทยาบอกว่าเอ็มเนี่ยเข้าข่ายซาดิซึม หรือว่าซาดิสครับ ฮะ อืม เออเสพติดความ รุนแรงค่ะ เออแต่ทีนี้คือพฤติการของเอ็มในการกระทำลูกเนี่ยคุณผู้ชมจริงมันก็เป็นเรื่องสะเทือนใจเพราะฉะนั้นไอ้ เรื่องพวกนี้เราก็ต้องนำเสนอแบบระมัดระวังเหมือนกันนะนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่เบิร์ตเล่าไปอะ ฮะ
เอ็มรับสารภาพแค่สามคนใช่ไหม ดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ ครับ
อย่างน้องศักดิ์เนี่ยน้องศักดิ์นี่คือลูกของเอ็มกับดานะ
น้องศักดิ์เนี่ยเสียชีวิตตอนที่อายุเจ็ดเดือนที่พี่เบิร์ตบอก ฮะ
แล้วเสียชีวิตตอนเดือนตุลาห้าหก แล้วเอ็มบอกว่าไงรู้ไหม
ตบตีเอามือตบตีที่ท้องสองสามครั้งตบตีแรงอืม
แล้วน้องศักดิ์ชักแล้วก็เสียชีวิตก็เลยเอาร่างไปทิ้งที่สวนจตุจักร
แล้วตอนนั้นก็มีคนไปเจอเมื่อวันที่สิบตุลาปีห้าหกนะคะ
ส่วนอีกคนนึงคือน้องทีน้องทีเนี่ยที่บอกว่าอายุน้อยที่สุด
ป้าเล็กพนักงานกวาดอะพนักงานเก็บขยะไปเจอศพที่สวนจตุจักร
เมื่อสิบสองพฤศจิกาห้าเจ็ดนะคะเอ็มบอกว่าไงรู้ไหม
น้องทีร้องไห้ พอน้องทีร้องไห้ปั๊บเอ็มโมโห
เอามือตีไปที่ลำตัวที่ท้อง
ตีด้วยความแรงไม่น่าจะต่ำกว่าหกครั้ง

ไม่ถึงสองสัปดาห์ ใช่เด็กสิบสองวันนะ
ตีไปที่ท้องด้วยความแรงไม่ต่ำกว่าหกครั้ง
น้องยังร้องไม่เลิกเด็กที่ไหนจะหยุดร้องอะ
เขาเจ็บปวดขนาดนั้นน่ะสิ่งที่เขาทำได้อย่างเดียว
คือการร้องไง เอ็มก็เลยเอาไปขังไว้ในตู้วางทีวี
จนน้องตายอะแล้วเอาร่างไปทิ้งที่สวนจตุจักรเหมือนกัน
ที่เป็นข่าวคราวตอนแรกเลยลูกของเอ็มกับจุ๋มนะ
จุ๋มเนี่ยคือเมียคนที่สี่น้องโมเดลเนี่ย
เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภา ตอนอายุสองขวบ อันนี้คือเหตุการณ์ปีนี้นะคะ
เอ็มก็บอกเหมือนกันตีไปที่ท้องแล้วหลังจากนั้นโมเดลก็เริ่มป่วย
แล้วก็เสียชีวิตเลยเอาร่างจากกรุงเทพไปที่กำแพงเพชร

คนนั้นได้ฆ่าไหมคะ คนนั้นรับสารภาพไหมพี่หรือว่ายังไงฮะ แล้วฆ่า
ทารกหรือเปล่า พี่คะเด็กอะ พี่เอ็มพี่เอ็ม ผมไม่ได้ทำทั้งหมดครับ

พี่ทำ
ที่ให้ฟังย้ำอีกทีนึงอันนี้เป็นประโยคที่เราคัดมาว่าเอ็มเขาพูดนะ

ก็น้องธนาก็ป่วยอ่อนแอด
แล้วก็มีแผลจากการเสียดสีกับที่นอนบริเวณศีรษะเสียชีวิตเอง

เด็กในวัยสองเดือนหัวไปสีกับที่นอนแล้วตายเอง
เอาร่างไปทิ้งที่สารตายายในพื้นที่สอนอสายไหม
ส่วนน้องนัทน้องนัทที่บอกว่าป่วยเนี่ย
คือน้องนัทเนี่ยนะตายตอนน้องอายุสองเดือนเมื่อปีหกหนึ่ง
แต่อันนี้เอ็มบอกว่านัทเนี่ยตายจากน้ำมือของดาผู้เป็นแม่
ดาเอาผ้าอุดปากลูกจนลูกชักแล้วไปขังไว้ในตู้วางทีวี

ก็เลยเอาน้องนัทไปทิ้งที่ศาลตายาย
ดาบอกว่าไงรู้ไหมไอ้ที่ต้องฉันต้องทำเนี่ย
เพราะว่าเป็นการปกป้อง ไม่ให้ผัวต้องเป็นคนลงมือเอง

มันใช่เหรอ มันใช่ใช่ไหม

ฟังเรื่องนี้อ่านข่าวเรื่องนี้แล้ว

แต่ที่ต้องชื่นชมคือตำรวจสนสายไหมกับเจ้าหน้าที่ กองพิสูจน์หลักฐาน ค่ะ

เอารถแบ็คโฮเล็กไป ไปขุดหากระดูกเพิ่ม
จำได้ใช่ไหมเมื่อวันพุธเนี่ยเจอสองชิ้น

ช่วงท่อนบนตรงนี้เจอสองชิ้น
เมื่อวานขุดอีกคุณผู้ชมทีนี้เจอเพียบเลยฮะ

เมื่อเหตุมันเกิดหลายปีแล้วเนี่ย
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มันจะหายากซะหน่อย
แต่เมื่อวานเจอมันสามสิบชิ้นคุณผู้ชม

ตรงนี้คือสารพระภูมิบริเวณข้างปั๊มน้ำมันหน้าปาก

จุดเดิมจากที่ขุดไปเมื่อวันพุธ

เชื่อว่านะเป็นกระดูกท่อนแขนของลูกของนางสาวดากับเอ็ม
ที่ทั้งคู่ให้การว่านำศพลูกสองคนมาทิ้งแถวนั้น

เมื่อวานนี้ปฏิบัติการค้นหาเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามจุด
แต่ละจุดขุดลึกลงไปประมาณเมตรครึ่งครับ
แล้วก็ระดมกำลังพนักงานทำความสะอาดของกทมนี่มาช่วยกัน
เอาจอบเอาคร่าแล้วก็แบ็คโฮเล็กเนี่ยมาขุด

เอาเข่งพลาสติกมาร่อน
พอได้ปุ๊บมาร่อนเศษดินออกแยกออกจากเศษขยะ
ให้เห็นชิ้นส่วนอวัยวะให้มันง่ายขึ้น

จากการค้นครั้งที่
เจ้าหน้าที่พบกระดูกเพิ่มอีกสี่ชิ้นใหญ่นะ
ในบริเวณใกล้กับจุดที่เจอกระดูกท่อนแขนวันก่อนเมื่อวันพุธ
กระดูกที่พบใหม่เนี่ยเป็นกระดูกส่วนของท่อนแขนและท่อนขาครับ
แล้วก็มีกระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยรวมแล้ว สามสิบ ชิ้น
ที่ยังขาดไปคือกระโหลกศีรษะอันนี้ยังไม่เจอ
และยังไม่ยืนยันว่า ไอ้ที่เจอมาเนี่ยสามสิบชิ้นที่เจอเมื่อวานเนี่ย
เป็นกระดูกของมนุษย์ทั้งหมดหรือไม่ครับ
ส่วนไอ้สองชิ้นแรกคุณผู้ชมฮะ
หลังจากส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
ยืนยันแล้วว่าเป็นกระดูกของเด็กจริงครับ

ทางผู้บังคับการ สืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลอย่างพลตำรวจตรีธีรเดช
เผยว่ากระดูกสองชิ้นที่เจอเมื่อวันพุธ
เป็นหลักฐานสำคัญเลยที่จะทำให้เอ็มอึ้งแน่นอน
และจะต้องยอมจำนวนต่อหลักฐานครับ
เมื่อวานทางตำรวจชุดฝ่ายสืบสวนแล้วก็โรงพัก
รวมทั้งกองพิสูจน์หลักฐานเราพบ ชิ้นส่วนของกระดูกสองชิ้น
รวมทั้งถุงดำแล้วก็ถุงขาว
ซึ่งพอเราเอาภาพถ่ายให้นายเอ็มดู
ปรากฏว่าเขาเรียกว่าไงก็จำนวนต่อสิ่งที่เราทำ
ใช่ครับก็ใช้อย่างนี้ดีกว่าครับ
จำนวนหมายถึงยอมรับเหรอครับว่ากระดูกนั้นน่าจะเป็นของลูกตัวเองนะครับ
ทั้งกระดูกแล้วก็ทั้งถุง
พอยอมรับแบบนี้แล้วพอจะบอกสาเหตุได้ไหมครับ
ว่ามูลเหตุที่เขาทำไปเพราะเรื่องอะไรครับ
เขาพูดว่าอันนี้คำพูดของเขานะครับเขา
เขาอ้างว่าเขาไม่ชอบเด็กผู้ชาย
เขาไม่ชอบเด็กผู้ชายและเขาเกลียดเสียงร้องของเด็ก
โอ้โหคุณผู้ชมนี่เป็นคำย้ำ
ของผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเลย
ที่บอกว่าเอ็มไม่ชอบเด็กผู้ชาย

ส่วนผู้การกองพิสูจน์หลักฐานอย่างพลตำรวจตรีวาธี
ครับสั่งยุติการค้นหาในจุดตรงเนี้ยจุดตรงสารพระภูมิเนี่ย
แล้วก็สั่งปิดหน้าดินคืนสภาพพื้นที่

หลักฐานที่ได้มาก็เพียงพอต่อการดำเนินคดีแล้วครับ

เดี๋ยวจะเอากระดูกทั้งหมดที่พบเนี่ยที่มาวางเรียงกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

วันนี้ ยี่สิบสอง กันยายนนายคุณกันจอมพลังนะจะนิมนต์
พระจากวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร
เชิญดวงวิญญาณของน้องทั้งสองคน
แล้วก็จะนำกระดูกที่เจอไปประกอบพิธีทางศาสนาด้วยครับ

ถ้าดูวันนี้ก็ดูเสร็จสัญญากับเบิร์ตนะ
ว่าข่าวจบปั๊บจะวางมันไว้แล้วก็ไปทำอย่างอื่น
อย่าให้ความเครียดเหล่านี้ติดตัวไปนะ

เห็นข่าวเครียดแบบนี้ทุกวันเลยอะแล้วดูแล้วมันหดหูคุณผู้ชม
เป็นแม่เนอะ จริงคือพวกเราเองเล่าข่าวพอจบรายการแล้วเราก็เอาวางนะ
เพราะว่ามันคือข่าวไม่งั้นเราจะเครียด
ทิ้งให้ได้นะถ้าทิ้งไม่ได้แนะนำให้พัก
จริงแนะนำให้พักเดี๋ยวจะเครียด
เพราะว่าสองศพนี้ศักดิ์กับทีเนี่ย
คุณผู้ชมย้อนไปดูหน่อยถูกทิ้งปีไหน
แล้วผลชนสูตรณตอนนั้นเป็นยังไง

คือตอนนั้นยังไม่บอกนะว่าเป็นศพของใคร
ไม่รู้ไม่รู้อ่าอ่าเอานะ ยังระบุไม่ได้อยากรู้อะพี่เบิร์ต

นิติเวชสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
รายงานผลการชนสูตรพลิกศพ
น้องศักดิ์อายุเจ็ดเดือนนะครับ
ซึ่งตอนหลังรู้แล้วว่าเป็นลูกของเอ็มเนี่ย

นะครับศพถูกอยู่ถูกทิ้งอยู่ในกระเป๋าเป้
นำมาทิ้งไว้ที่สวนหย่อมริมทางเท้าสวนจตุจักร

ซึ่งผลชนสูตรจากแพทย์นิติเวชระบุว่า
มีแผลช้ำที่ริมฝีปากล่าง
ที่ศีรษะด้านหน้ามีรอยช้ำและแตก

ตับม้ามไตมีเลือดข้างเช่นกัน
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าระบบหายใจ
และไหลเวียนโลหิตล้มเหลวครับ

น้องทีเนี่ยก็ลูกเอ็มกับดา
เกิดได้สิบสองวันคนนี้
วันคนนี้ลูกเอ้ยลูกเกิดมาสิบสองวัน
ลูกถูกทำร้ายแล้วเอาเป็นศพ
ไปทิ้งอยู่ในกระสอบที่สวนหย่อมริมทางเท้าสวนจตุจักร
เมื่อสิบสองพฤศจิกายน
จุดที่พบศพอยู่ห่างจากจุดที่เจอน้องศักดิ์ไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร

พบบาดแผลถลอกที่ด้านซ้ายของลำตัว
กระโหลกของน้องอายุแค่สิบสองวัน
กระโหลกด้านขวาบนแตกโอ้โห
เลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอก
ช่องท้องไม่พบรอยกระแทกหรือความผิดปกติ
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตสาเหตุการตาย

เลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นใน
จากการถูกของแข็งไม่มีคม

อายุสิบสองวัน ต้องมาเจออะไรแบบนี้เหรอเนี่ยสิบสอง วันครับ ครับ
จำได้ไหมตอนแรกเลยที่คุมตัวในเอ็มได้
แล้วมันมีเสียงสัมภาษณ์ตอนที่นักข่าวไปล้อมล้อมล้อมล้อม

ใช่แต่ล่าสุดพอเมื่อวานนะ
ตำรวจเอาตัวเอ็มมาแล้วไปตรวจเลย
สรุปอาการจิตเวทมันมีไหม

ก็เป็นคุณหมอด้านจิตเวชโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ตำรวจเอาตัวเอ็มไปตรวจสภาพจิตเช้าเมื่อวาน
พอหมอเขาทดสอบนะเขาคุยกับเอ็มก่อน

อ้าวถามก็ตอบได้ตรงคำถามนี่
ไม่ได้มีความผิดปกติในการตอบคำถาม
หลอนหูแว่วก็ไม่มีด้วยค่ะ

บอกว่าเอ็มอาการปกติ
ไม่ได้มีอาการทางจิตเวชแต่อย่างใด
แล้วไอ้ที่บอกว่าหูแว่วมีอาการหลอน

คำกล่าวอ้างทั้งนั้นคุณผู้ชม
แล้วมันได้ข้อมูลมาสอดคล้องกับที่ญาติ

บอกว่าเอ็มอะเอ็มเป็นคนหัวร้อน
มันชอบความรุนแรงมาตั้งแต่เด็กอะ นั่นไง

ตอนที่เอ็มพาโมเดลมาเที่ยวที่บ้าน
นะเคยเห็นเอ็มมันขู่ลูกมันใช้คำแรงเลยแหละ
ตอนนั้นโมเดลก็ร้องไห้งอแง
เอ็มมันรำคาญมันตะคอกเงียบเดี๋ยวนี้นะ
ขู่ให้ลูกเงียบเงื้อมือจะตบ
มึงเงียบนะมึงนิ่งนะเดี๋ยวกูตบให้ตายเลย
นี่คือสิ่งที่เขาพูดกับลูก คือตอนนั้นน้องน้องโมเดลยังไม่สองขวบเลยอะ พูดกับลูกเหรอ
แล้วนอกจากนี้นะเอ็มหาเรื่องทะเลาะกับพ่อบ่อย
คือถึงขั้นทะเลาะกันแรงจนตัดพ่อตัดลูกกันนะคะ
ทีนี้อันนี้คุยกับญาติแล้วนะคุยกับเพื่อนหน่อย
เพื่อนรุ่นพี่ของเอ็มคุยกับนายวีรศักดิ์หรือว่ากงค่ะ
เล่าให้ฟังคล้ายกันแหละ เหมือนกับที่น้าเชือนเล่านะคะ
บอกว่าเอ็มมันใจร้อนมันนิสัยก้าวร้าวมาตั้งแต่เด็กอะ
แล้วก็เชื่อว่าที่เป็นแบบนี้ค่ะ
ซึมซับมาจากความรุนแรงในครอบครัว

แม่เอ็มมันก็เลี้ยงดูเอ็มด้วยความรุนแรง
เอาเหรออ๋อคือมาตั้งแต่แม่แล้ว ใช่
ก็ถ้าเกิดว่าเอ็มร้องไห้ปกติคือเวลาแม่เห็นลูกร้อง

แต่นี่แม่จับเหวี่ยง จับเหวี่ยงไปไกลเลย โอ้โห
นี่คือมันทำให้เราเห็นประวัติของเอ็มตั้งแต่เด็กเลยนะ
ใช่ถึงบอกไงคุยกับนักอาชญาวิทยามา
เขาก็บอกว่าพฤติกรรมการเลี้ยงดูหรือพื้นฐานการเลี้ยงดู
ครับ วัยเด็กเนี่ยสำคัญมากนะ
โดยเฉพาะสามขวบปีแรกหรือว่าเจ็ดขวบปีแรกเนี่ยคุณผู้ชม
พอเอ็มเข้าโรงเรียนเอ็มไปหาเรื่องทะเลาะวิวาสกับเพื่อนอยู่บ่อยค่ะ

คือถ้าเกิดว่าเอ็มไม่พอใจนี่ไปท้าตีท้าต่อยไม่ยอมคนนะคะ
เป็นพฤติกรรมแบบนี้ตั้งแต่สมัยเด็กที่โรงเรียนเลย
แล้วก็เห็นว่าแม่ของเอ็มอะเมื่อก่อนนะครับเอ็มถ้าถ้าแม่เขาโกรธอะ
เขาจะจับเอ็มนี่คือเครื่องเลย

ไม่พอใจครูก็เหมือนจะหาเรื่องท้าต่อยตีครูนะ
เนี่ยอันนี้คุยกับเพื่อนรุ่นพี่แล้วนะ

ทีนี้คุยกับเพื่อนบ้านของเอ็มที่ตรังหน่อยละกันค่ะ

นี่สามเสียงแล้วนะคุณผู้ชม
ที่เอาให้ได้ยินได้ฟังกันในข่าวนี้ค่ะ

มันไม่ได้เกิดจากยาเสพติดไม่ได้เล่นคุณสัยอะไรหรอก
แต่มาซึมซับมาจากการเลี้ยงดูในวัยเด็ก

เวลาเอ็มร้องเสียงดังแม่ก็แบบเหวี่ยงแม่ก็เครื่อง

แล้วตอนเด็กเอ็มก็ถูกยายแบบตามใจ
บางคนจะเรียกว่าโดนสปอย

คือทุกคนประคบประงมในที่นี้หมายถึงคุณยายอะนะ
ยายก็จะอยากดูแลหลานอะเอา

แล้วพอโตขึ้นก็เลยกลายเป็นคนเอาแต่ใจ

บวกกับความรุนแรงที่ซึมซับมาจากแม่

เลี้ยงดูในวัยเด็กนี้มันประกอบร่างสร้างเด็กคนนึงขึ้นมา

ไม่เห็นว่าการเลี้ยงดูการฟูมฟัก
บุคคลคนหนึ่งจนโตมาได้

มันจะถูกส่งต่อไปที่เขาแล้วไปทำต่อกับลูกอีก อะมัน มันสำคัญมากนะคุณ
ปรียบเทียบเป็นพีระมิดอะ ฐานของพีระมิดเนี่ย เจ็ดขวบปีแรกที่บอกว่าสำคัญมากอะค่ะ สิ่งที่เราทำกับเขาได้ก็คืออุ้มกอดบอกรักคืออยู่แค่นั้นอะทำทุกอย่างวนไปวน ครับ ครับ อืม
อีกเรื่องหนึ่งคือมีลูกเมื่อพร้อมเถอะ
ถ้าไม่พร้อมก็มันมีการป้องกัน

นี่ลูกสิบคนใช่ไหม มีช่วงหนึ่งคุณผู้ชมฮะ ครับ
ตอนตำรวจเนี่ยนำตัวเอ็มออกมาจากห้องขัง
มาสอบสวนเรื่องที่สิ่งที่เอ็มทำกับลูกไป
เอ็มเนี่ย สารภาพกับตำรวจ
บอกว่า ตัดเพาะนะออกแนวตัดเพาะชีวิตให้ตำรวจฟังว่า
หางานทำไม่ได้เพราะว่ามีประวัติไม่ดี

บางครั้งลูกร้องร้องเพราะอะไรลูกหิวไง
แต่ตัวเองเนี่ยเอ็มเนี่ยไม่มีเงินไปซื้อนมซื้ออาหาร

เขาบอกเขาเกลียดเสียงเด็กร้องอย่างมาก
แล้วมีในช่วงหนึ่งตอนที่ตำรวจพานายเอ็มไปศาลเพื่อฝากขังเนี่ยนะ

ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามว่าเอ็มจริงเหรอ
ไม่ชอบเสียงเด็กร้องจริงเหรอถึงได้ลงมือแบบนั้น

พี่เอ็มรักลูกไหมคะพี่เอ็ม พี่เอ็มคะ เรารักเด็กไหมเราชอบเด็กไหมเอ็ม เอ็ม พี่เอ็มรักลูกไหมพี่ พี่เอ็มครับสมัยเด็กๆนี่ทางคุณพ่อคุณแม่ตีพี่เอ็มไหมหรือพี่เอ็มเก็บกดตรงไหนไหม เอ็มก็ก้มหน้า ไม่ได้ตอบอะไร

ถ้ารู้ตัวว่าเราทนเสียงเด็กไม่ได้เนี่ย

เอ็มกับนะฮะดากับจุ๋มที่แถวประหลแถวสายไหมเนี่ย

แล้วย้ายออกไปตอนเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่
ซึ่งห้องพักดังกล่าวเพิ่งมีผู้เข้าเช่าผู้ผู้เข้าเช่ารายใหม่
โอ้โหผมเห็นใจเขาจริงเลยนะ

หายังไงอะตามซอกกระเบื้องครับ

อกจากนี้ยังพบวัตถุพยานนะครับ
เป็นกระมังพลาสติกสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ขนาดเขาบอกว่าสูงประมาณสักสิบเซนติเมตร
พบร่องรอยเป็นคราบเก่าสีดำ
แล้วก็นำข้อมูลไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็รวบรวมในสำนวนคดีต่อไป
ส่วนจุดที่สองนะครับที่ตำรวจไปตรวจค้นนะครับ

จุดนี้เอ็มเนี่ยกับดาเนี่ยเคยมาเช่าอยู่นะครับช่วงปี
แต่ปัจจุบันเนี่ยเจ้าของคนใหม่มาซื้อเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ได้แบบว่าปรับปรุงใหม่รีโนเวทอะนะ
ซึ่งจุดนี้คำให้การของเอมและดาไม่ตรงกันแล้ว
พักอยู่ที่ห้องเลขอะไร
ตำรวจจึงยกเลิกการหาหลักฐานในจุดนี้ไปก่อน

หอพักในซอยประหลโยธินห้าสิบแยกสิบเอ็ด
ที่ได้มาในจุดนี้เนี่ยคาดว่าธนาและนัทน่าจะเสียชีวิตที่จุดนี้
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เอาศพเนี่ยไปทิ้งที่ศาลพระภูมิ
อยู่ไม่ไกลกันมากนักนะครับ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจค้นห้องพัก
ตะบนคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าห้องดังกล่าว
มีคนเข้ามาอยู่อาศัยเปลี่ยนมือมาแล้วเนี่ยนะครับ

พบว่าเป็นจุดที่เด็กชายทีที่อายุสิบสองวันนะคุณผู้ชม ค่ะ
เป็นลูกของเอ็มกับดาเนี่ยเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า
ซึ่งจากคำรับสารภาพของเอ็มบอกว่า
ใช้มือตบตีที่ลำตัวและท้องของทีไม่ต่ำกว่าหกครั้ง
ด้วยความแรง แต่ทีเนี่ยร้องไม่หยุด
ก็เลยเอาไปขังไว้ในตู้วางทีวีนะ
กระทั่งทีตายนะแล้วเอาร่างไปทิ้งที่สวนจตุจักรน่ะ
ซึ่งจากการตรวจค้นห้องพัก ตู้วางทีวีเป็นแบบนี้ฮะ
แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ตำรวจจึงเก็บหลักฐานแล้วก็ตามจุดต่าง
หาดีเอนเอแล้วก็คราบเลือดในอดีต
เพื่อพิสูจน์ว่าไอ้ตู้วางนี่นี่ตู้วางทีวีเป็นแบบนี้ ครับ
ตู้วางทีวีแล้วก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นตู้เดียวกับที่นายเอ็มน่ะ
นำร่างของทีมาขังจนเสียชีวิตหรือเปล่า
ขณะเดียวกันคำให้การของนายเอ็มที่อ้างว่า
ได้ทำร้ายทีทีทำยังไงอะ
ตีไปที่ท้องและลำตัวอย่างแรงไม่ต่ำกว่าหกครั้ง
พอย้อนไปดูผลชนะสูตรนะครับ
จำได้ไหมที่เบิร์ตอ่านไปก่อนหน้านี้
พบว่าคำให้การของเอ็มตรงข้ามกับผลชนสูตรครับ
โดยผลชนะสูตรระบุสาเหตุการตายของน้องที
ว่ากระโหลกศีรษะแตกเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอก
จากการถูกของแข็งไม่มีคมกระแทก
ช่องท้องไม่พบร่องรอยการกระแทกหรือผิดปกติ
ก็สอดคล้องกับผลชนสูตรของของน้องศักดิ์
ที่เสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ระบุว่า
มีแผลช้ำที่ริมฝีปากล่าง
ที่ศีรษะมีรอยช้ำและแตกเลือดข้างในสมอง
ตับม้ามและไตมีเลือดข้างเช่นกัน
ระบุสาเหตุการตายคือระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
ซึ่งเอ็มเนี่ยให้การกับตำรวจว่าทุบที่ท้องเหมือนกัน อ้าว
แต่ผลชนสูตรมันบอกหัวแตกเลือดข้างในสมอง
แต่ทำที่ท้องแต่ทำไมผลถึงเป็นแบบนั้น
งั้นก็แปลว่า ถ้าถามถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้น
จะเชื่อว่าเด็กตายจากการกระทำแบบไหน
ต้องเชื่อผลชนสูตรฮะเพราะอันนี้โกหกไม่ได้
ใช่ เพราะผลชนสูตรโกหกไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะค่อยไปนะ เห็นพฤติกรรมที่เอ็มสารภาพ
กับผลชนะสูตรแล้วมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของการทำร้ายร่างกายอย่างเดียว
มันมีเรื่องเงินเงินทองทองด้วยทำไมถึงพูดแบบนี้
คุณผู้ชมจำน้องมายมิ้นน้องมายมิ้นเนี่ยสี่ขวบ
ต้นเรื่องตอนที่ไปเจอน้องวิสิบสองกับน้องมายมิ้นสี่
ขวบจำได้ไหมที่กันจอมพลังเข้าไปช่วย
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเด็กตาบอดเด็กปากแหว่งเพดานโหว

นี่แหละคือเงินเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้ว
โพสต์รูปลูกแล้วให้เห็นว่าเด็กกับปากแหว่งเพดานโว
แท็กไปยังเพจช่วยเหลือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้
แล้วไม่ได้บอกนะว่าเด็กคนนี้คือมายมิ้นสี่ขวบนะ
บอกว่าเด็กคนนี้ชื่อน้ำตาลอายุสามขวบ
เป็นเด็กปากแหว่งเพดานโหวตาบอดเป็นโรคหัวใจ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องไปหาหมอบ่อย
บางครั้งไม่มีเงินไม่ได้ไปหาหมอ
ใครที่แบบมีจิตเมตตาน่ะบริจาคหน่อยเถอะ
อ้อมสำเร็จรูปนมหรือว่าเงินคนละสิบยี่สิบก็ได้
บางวันน้องได้กินนมบางวันก็ไม่ได้กิน
แม่น่ะทำงานรับจ้างดูแลได้ไม่เต็มที่
แล้วก็ให้เบอร์โทรให้ชื่อบัญชีที่รับบริจาค
เนี่ย ไปบอกว่าน้องเป็นเด็กปากแหว่งเป็นเด็กตาบอดเป็นโรคหัวใจ
แล้วบัญชีที่ให้น่ะ เป็นบัญชีของดาเมียคนที่สอง
เฟซบุ๊คที่โพสต์เป็นเฟซบุ๊คของจุ๋มเมียคนที่สี่นะ
ทีนี้ค่ะ มีน้องคนนึงน้องฟิล์ม
น้องฟิล์มที่เป็นลูกเป็นลูกติดของจุ๋ม
อ๋อคนนี้โตแล้วนี่ ครับ อ่ายี่สิบสองยี่สิบสอง จำได้ใช่ไหมอะที่ตอน
น้องฟิล์มบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยที่แม่มาคบกับเอ็ม
น้องฟิล์มพูดว่าไงรู้ไหมไม่เชื่อหรอกว่าแม่จะโพสต์เอง
แม้ว่าจะเป็นชื่อเฟซบุ๊กแม่

มันเป็นบัญชีของดาไม่ใช่บัญชีของแม่นี่

แล้วเอ็มกับดาคงจะทำกันสองคน
รวมถึงน้องโมเดลน้องโมเดลก็ตาย
ก็อยู่ที่บ้านเอ็มกับดาแล้วแม่มารู้ทีหลังไง
แล้วก็เลยโดนบังคับให้เอาร่างของน้องโมเดล
มาที่บ้านแม่ที่กำแพงเพชรค่ะ
ถ้าแม่เขาโพสต์จริงทำไมไม่เป็นชื่อของแม่ค่ะ
เพราะว่าเหมือนแม่เขาเคยโพสต์แบบนี้มาแล้วค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นนายเอ็มเขาบังคับหรือเปล่า

โพสต์เอาน้องมาบริจาคเนี่ยทำไมเขาไม่ใช้เป็นบัญชีของแม่เลย

ทีนี้แม่ของจุ๋มนะ

ยายลำดวนบอกว่าเห็นรูปนี้แล้วแบบเสียใจ
ไม่รู้เลยว่าหลานฉันต้องโดนทรมานแบบนี้
เอาจริงนะตอนที่หลานเกิดมาเนี่ยฉันเป็นยายน่ะ
หลานไม่ได้เกิดมาปากแหว่งนะ
แล้วเอ็มกับจุ๋มไม่เคยส่งเสียลูกเลยอะ

เมื่อก่อนนะค่าเช่านาหมื่นนึงอะ

หลังจากนั้นก็ออกไปข้างนอกบอกว่า ใช้หนี้หมดแล้ว อ่า

อ้าวจุ๋มลูกฉันโอนตังไปให้เอ็ม
หลังจากนั้นมาเนี่ยนะฉันก็เลยไม่อยากจะยุ่งกับลูกฉันอีกละ
เพราะว่าลูกฉันเนี่ยจุ๋มเนี่ยมันกู้ตังค์ไปทั่วเลย
กู้รายวันกู้กองทุนหมู่บ้านขายที่นา
ฟังเสียงยายลำดวนยายของเด็กหรือว่าแม่ของจุ๋มเนี่ยแหละค่ะ
ส่งไปให้ไอ้เอ็มหมด

แต่ครั้งนั้นแม่ไม่คุยเลย

ไม่เคยไม่เคยเล่นไม่เคยซื้อ

หรือว่ามันไปเล่นอยู่ที่อื่นก็ไม่รู้
เอาจริงนะไอ้เรื่องที่เคยเอาไปโพสต์อะ
ว่าขอรับบริจาคไปโพสต์ผ่านทางโซเชียลมีเดีย
เรื่องนี้คุณกันจอมพลังเขาบอกว่าไงรู้ไหม
อันนี้ทางประหลัดพม.

เพราะว่ามีการแท็กไปที่กลุ่มรับบริจาคด้วยไง
แล้วมีกี่คนที่สงสาร
โอนเงินไปช่วยเหลือโอนเงินไปบริจาคไปให้
สุดท้ายเงินมันนั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์กับเด็กไง
เมื่อสักครู่ให้ดูไปแล้วใช่ไหมว่าโพสต์ที่เอาไปขอรับบริจาค

มีอาการปากแหว่งเพดานโหวตั้งแต่กำเนิด

คุณผู้ชมจุ๋มเมียคนที่สี่ของเอ็ม
เขามีพี่เขยอยู่คนหนึ่งชื่อพี่สังวร
ก็มาออกรายการเปิดปากกับภาคภูมิ คุยกับ พี่อุ๋ยเมื่อวานนี้ไง
แล้วก็ยืนยันว่าเด็กสี่ขวบคนนั้นน้องมายมิ้นเนี่ย
มีอาการปากแหว่งเพดานโหวจริงหรือไม่
ฟังจากปากพี่สังวรครับ
เขาเกิดมาสมบูรณ์หรือเปล่าเกิดมาสมบูรณ์เลยใช่ไหม

ไม่มีปากแหว่งเพดานโหวไม่มีตาบอด

ก่อนที่เขาจะจะรับตัวมาเนี่ยเด็กเดินได้แล้ว
ไม่ใช่รับ มาตั้งแต่แรก เกิดนะ ผม ขนลุกเลย เนี่ย
พี่ สังวร ยืนยันด้วย ตนเองมันออกไหมพี่ก็ว่างี้
เขาบอกเขาเลี้ยงมากับมือ เกิดมาสมบูรณ์
ไม่ได้ปากแหว่งเพดานโหวอะไรเลย โอ้โห
แล้วน้องฟิล์มคุณผู้ชมลูกของจุ๋ม
น้องฟิล์มที่อายุยี่สิบสองเนี่ยเป็นลูกของจุ๋ม

ก็ยืนยันว่าน้องมายมิ้นวัยสี่ขวบ

แล้วก็เอารูปตอนที่น้องมายมิ้น

ปกติเลยฮะซึ่งน้องเนี่ยอยู่จนอายุสองขวบ
แล้วญาติญาติที่บ้านก็ช่วยกันเลี้ยงดูน้องมายมิ้น

จากนั้นเอ็มเอ็มกับแม่จุ๋ม
ก็พาน้องมายมิ้นไปอยู่ที่กรุงเทพ
ตอนนั้นไม่มีใครทราบเลยว่าน้องจะมีอาการแบบนี้
เห็นภาพรับบริจาคก็คือรูปตอนสี่ขวบ
นอะไรบ้างอะปากถึงไปแบบนั้นอะ ใช่ คมเหรอหรืออะไรอะ เนื้อถึงหายไป โดนใครทำอะไร โดนใครทำอะไรปากถึงเป็นแบบนั้นครับฟัง
น้องฟิล์มหน่อยฮะ ไม่แบ่งค่ะ อืม แล้วก็ที่เขาไป
สต์นะคะว่าน้องเขาตาบอดแล้วก็เป็นโรคหัวใจ ที่จริงน้องเขาเกิด
มาปกตินะคะ ตาไม่บอดแล้วก็ไม่ได้เป็นโรคหัวใจน้องเขาแข็งแรงค่ะ ก็คือหมายความว่าเอ่อทั้งปากไม่แหว่งทั้งตาไม่บอด แต่ที่ออยโพสต์นั่นตาบอด ค่ะ ตา
อีกหนึ่งเสียงที่ยืนยันคุณผู้ชมอีกหนึ่งเสียงก็คือนี่แหละ
น้องฟิล์มนี่แหละฮะ ว่า น้อง มายมิ้นวัยสี่ ขวบไม่ได้พิการ อะไรมันทำให้ เด็กเนี่ย เป็นคน พิการเลือกที่
แล้วคุณกันจอมพลังก็โพสต์เฟซบุ๊คว่าเจอลุงสังวรก็คือพี่เขยของจุ๋ม
ที่เลี้ยงน้องมายมิ้นมาตั้งแต่สี่ขวบยืนยันว่าน้องไม่ได้พิการ
แล้วคุณกันเขาประสานโรงพยาบาลเพื่อจะหาทางรักษาน้องมายมิ้นในอนาคต
เดี๋ยววันนี้ครับวันนี้คุณกันจอมพลังจะพา ลุงสังวรนะนะ
ลุงสังวรพี่เขยของจุ๋มเนี่ยไปเจอรอง เอ่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อให้ข้อมูลทางคดีต่อไปครับ
ดูข่าวนี้อีกหน่อย ดูข่าวที่เบิร์ตกำลังจะเล่าอีกหน่อย
ไปดูฝั่งครอบครัวของผู้หญิงก็คือดา
คุณผู้ชมผมเนี่ยนะสงสารคุณพ่อจับใจ พ่อด่า
เบิร์ตสงสารทำไมอะ ผมเบิร์ตจะเล่าให้ฟัง ทำไมเออ
ทีมข่าวไปที่บ้านในตะบนละแมอำเภอละแมที่ชุมพรครับ
บ้านเกิดของดา ไปพบกับคนนี้ครับ นายสุภาษ อายุห้าสิบเก้าปี
พ่อของดา ตลอดเวลาที่เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังพ่อ
น้ำตาไหลร้องไห้ตลอดเวลาบอกพ่อมีลูกสาวสามคน
ดาเนี่ยเป็นลูกคนที่สองลูกคนกลาง ดาเรียนเก่งนะ
มปลายนะก็ไปเรียนต่อที่กรุงเทพมหานคร

อย่างสม่ำเสมอ แต่แล้วแล้วก็เงียบหายไป
ผู้ชม จนพ่อมารู้อีกทีบอกว่านะครับ นะครับ
กับนายเอ็มคบกันแล้วก็มีลูกสาวคนหนึ่งก็คือน้องอายุสิบสองขวบที่รอดชีวิตอะ
คือพ่อบอกว่าหัวใจสลายครั้งแรก ก็ตอนแรกเลยผิดหวังส่งลูกสาวไปเรียน
แต่ไปมีครอบครัว นะ พ่อพยายามติดต่อถามความเป็นอยู่เป็นห่วงอะ
หัวอกพ่อนะคุณผู้ชมเป็นห่วงก็พอจะรู้ระแคะระคายสังเกตสังกาได้
ว่าลูกสาวเนี่ยทุกข์ใจไม่สบายใจเหมือนถูกบังคับถูกทำร้ายถูกทารุณเป็นประจำ
บอกให้กลับบ้านลูกบอกว่าไงเนี่ยครับทำไมพ่อจะไม่รู้ว่าลูกสาวตอบว่าไงรู้ไหม
กลัวพ่อหนูกลับไม่ได้นี่ฮะ เคยได้เจอลูกครั้งสุดท้ายเมื่อสงการที่ผ่านมา
ลูกมากับเอ็มนะแล้วก็หลานสาวพ่อเนี่ยไปกอดทั้งลูกไปกอดทั้งหลาน
ร้องไห้ด้วยความดีใจ แล้ว เอ็มได้ คุยกันไหม เออนั่นก็เขา พาผัว มาน่ะผมบอกว่า ไหว้ ผม กอด พี่ถ่ายรูป กับผมอยู่ที่ ลาน ราชดำเนิน ด้วย
ได้คุยกันไหมพ่อ พ่อบอกว่าเอ็มไม่เคยแม้จะลงจากรถ มาคุยกับพ่อครับ
พ่อไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลูกเนี่ยนะลูกสาวเนี่ยมีหลานให้พ่อถึงห้าคน
แล้วหัวใจมันแตกสลายอีกครั้งเมื่อรู้ว่าหลานชายสี่คนถูกฆ่าตายหมดแล้ว

จะตัวตับมาหาผมหาพ่อหาพี่หาน้อง ก็โดนตีโดนทรมานทุกครั้งครับ
น้องเจตเป็นคนที่เรียนเก่งเป็นอันดับหนึ่งของมหาลัยครับ
กำลังจะจบเพื่อเป็นรับราชการครูครับ
ผมเสียใจอย่างหนัก ผมเกลียดที่สุดถ้าฆ่าได้ผมฆ่า
ไปแล้วครับ พอผมเห็นข่าวตรงนี้ ผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
หาหลานทั้ง สี่คนนี้เจอให้หมดแม้แต่กระดูก
ผมก็จะ ไปรับมาทำพิธี แล้วก็น้องเจต ฝากผ่านสื่อถึง
ลูกพ่อแต่พ่อจะช่วยลูกเอง ผลวิบากกรรมลูกแล้วก็หลานผม
ผมจะมาเลี้ยงอย่างดีครับ ผมครอบครัวพร้อมครับตอนนี้